เรียกว่าเป็นพิธีกรรมแล้วกันนะพิธีต่อไปนี้เขาบอกว่าหนึ่งปีจะจัดขึ้นเพียงแค่หนึ่งครั้ง
เป็นพิธีกรรมของชาวล้านนาเขาเรียกกันว่าพิธีเลี้ยงผีปู่ย่าค่ะ
นี่เขาก็ต้องทำกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวตามมากันก่อนนะคะ
มาที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่หมู่สามบ้านกาดใต้ตำบลกาดบ้านกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
คุณยายสินทรกาดสมบูรณ์เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านนะเขามีญาติญาติมาช่วยกันเตรียมของมากมายแบบนี้ดูนะ
เตรียมหัวหมูไก่สุราน้ำหวานและสำหรับอาหารมากมาย
ทำพิธีไหว้ผีปู่ย่าตามความเชื่อของชาวล้านนาเขาแบบนี้เห็นไหมคะ
พิธีการเนี่ยนะจะนำของเส้นไหว้ทั้งหมดไปถวายที่หอผีปู่ย่า
จากนั้นค่ะบอกกล่าวผีปู่ย่าที่นับถือซึ่งมีห้าตนก็คือเจ้าพ่อปู่เจ้ายอดเฮือนเจ้าหันซ้ายเจ้าหันขวาและเจ้าสีแก้วมาลา ห้า โอ้โห
ตนด้วยกันก็จะมีขันห้าใส่ทูบเทียนดอกไม้พร้อมเงินขันครูสามสิบหกบาท
จากนั้นร่างทรงก็จะประทับทรงเพื่อเป็นการสื่อสารกับลูกหลานถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบเรื่องราวต่าง
พร้อมกับมาให้พรลูกหลานทุกคนหลังจากนั้นก็จะออกจากร่างไป
ทุกปีนะคะจะมีร่างทรงจากหลากหลายอำเภอเนี่ยมาร่วมพิธีกันแต่ปีนี้ร่างทรงไม่มีมาค่ะ
จนญาติพี่น้องต่างเนี่ยลูกหลานเนี่ยนะต้องมีการไปขอให้ผีปู่ย่าเลือกว่าจะประทับใคร จะเข้าทรงใคร
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งที่เข้าทรงคุณ จนกระทั่งนาทีสุดท้ายมีร่างทรงคนหนึ่งได้เข้ามาในพิธี
พร้อมกับบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่มาแต่ว่าร้อนรุ่มไปทั้งร่างจึงได้เดินทางมาประทับทรงแบบนี้
พอหลังจากเสร็จพิธีทางลูกหลานก็จะนำเครื่องเส้นไหว้ มาทำอาหารเหมือนเนี่ยค่ะมาประกอบอาหารแบ่งปันกันกิน
ก็เป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันในครอบครัว และก็เป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรม ครับ
ไปอยู่ต่างถิ่นพอถึงช่วงพิธีปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเยือนบ้าน
จะได้มีความแบบว่านั่นแหละสมัครสมานสามัคคี
ก็ไม่ได้หายกันไปพอถึงเวลาถึงฤดูการว่าอย่างนี้แล้วกัน

อันนี้ดีนะคะก็อบอุ่นแน่นแฟนกันเหมือนเดิม ครับ